ราศีที่ดีที่สุดในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามได้แก่ราศีธนู
หมอช้างเผยว่าหลังจากคนราศีนี้พบเจอกับความผิดหวังมาแล้วทุกรูปแบบ
ต้องเผชิญชะตากรรมอย่างหนักหน่วงมาหลายปีเพราะอิทธิพลของดาวเสาร์และพระราหู
ปีหน้าราศีธนูถือเป็นช่วงเวลาพ้นเคราะห์มีความโชคดีถึงสองเด้ง
เตรียมติดแฮชแท็กคนรวย สองพันยี่สิบ เพราะดวงดาวร้ายๆจะย้ายออกไป
และดวงดาวที่ดีก็จะย้ายเข้ามา มีโอกาสได้สิ่งใหม่ในชีวิต
ทั้งบ้านใหม่รถใหม่ความรักใหม่ถือเป็นราศีของการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตอย่างแท้จริง
สำหรับราศีที่ต้องระมัดระวังที่สุดในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่ราศีพฤษภ
หมอช้างบอกไว้ว่าจะมีการผันผวนและเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตค่อนข้างเยอะ
เนื่องจากพระราหูจะเข้าและไม่มีดวงดาวอื่นๆมาช่วยเสริมให้ดีขึ้น
เรียกว่าโดดเดี่ยวขาดที่พึ่งและด้วยอิทธิพลของพระราหูที่จะเข้ามา
ทำให้คนในราศีนี้ต้องระวังเรื่องของสุขภาพและเรื่องความสัมพันธ์ของคนใกล้ชิด
นอกจากนี้หมอช้างยังได้จัดหมวดราศีดวงเด่นที่เข้าเป้าเรื่องโชคลาภและเรื่องความรักอีกด้วย
คนรวย สองพันยี่สิบ ยังมีอีกนะครับเขาเรียกว่าในแฮชแท็กของคุณเนี่ยนะ
ก็คือผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นเองนะครับ
เป็นราศีที่มีจังหวะในเรื่องของการเงินที่ดีเป็นราศีที่แทบจะไม่โดนเรียกว่าดวงดาวร้ายๆ
ดาวสงดาวเสาร์อะไรที่เขาย้ายกันวุ่นวายในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยแทบจะไม่มีผลกับคุณเลย
มีคนหนึ่งนะที่เป็นคนรวย สองพันยี่สิบ นั้นก็คือราศีพิจิกนั่นเอง
ฝากเตือนหน่อยนะครับจะต่างจากราศีอื่นคือว่าเรื่องเงินเนี่ยมาไวแล้วก็ ไปไวมากนะครับ
มีปัญหาเรื่องของการเก็บการออมเงิน เป็นราศีที่ราหูเข้าเหมือนกัน แต่บังเอิญเข้าแล้วดี
ความรักเนี่ยจริงๆต้องต้องบอกว่าราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั้นนะครับ
คือคนที่เกิดในราศีมังกรมันมีดวงดาวแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ เข้ามา
แต่ว่าจะมีเงื่อนไขหนึ่งว่าบางทีความรักจะต้องเจอกันในระหว่างการทำงานนะครับ เช่นไปติดต่องานเดินทางไปด้วยกัน
หรือว่าเป็นคนที่อยู่ในแวดวงธุรกิจใกล้เคียงกันอะไรแบบนี้นะครับมังกรก็เป็นราศีที่มีรุ้นจะมีข่าวดีเข้ามาครับ
จริงๆอีกคนนึงเนี่ยเป็นเรื่องของการมีครอบครัวมากกว่านะครับขยับขยายครอบครัวอาจจะมีลูกมีบุตรนะครับนั่นคือราศีสิงห์นะครับหรือว่าใครที่แบบดูใจกันมานานแล้ว
อาจจะได้สละโสดแต่งงานมั่นหมายหรือว่าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว
อยากจะมีสมาชิกใหม่นะครับอยากจะมีเจ้าตัวน้อยมีลูกมีบุตรเนี่ย
ในปี สองพันยี่สิบ นั้นก็เป็นปีที่ดีของคุณครับ
สำหรับราศีเมษราศีเมถุน ราศีกรกฎ ราศีกัน ราศีตุล
และราศีมีนที่ไม่ได้กล่าวถึง
หมอช้างเผยว่าถือเป็นราศีที่อยู่ในเกณฑ์ปกติ

และสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภ
แม้จะเป็นราศีที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ

หมอช้างแนะนำวิธีแก้ผ่อนหนักเป็นเบาไว้แล้ว
เป็นวิธีที่ไม่ยากและสามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวเอง
สิ่งที่ช่วยเราได้ดีที่สุดนั้นนะครับ

ใครเกิดราศีนี้เนี่ยขอให้ตั้งใจในการทำบุญ
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแสงสว่างนะครับ
ก็คือหลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียงค่าไฟ
หรือว่าการทำบุญเกี่ยวกับการศึกษานะครับ
เพราะว่าการให้ปัญญาเนี่ยเป็นแสงสว่างที่ยั่งยืนนะครับ
เลขของพระราหูนั้นนะครับมีเลขประจำก็คือ

ใครเกิดราศีพฤษภก็หมั่นทำบุญด้วยเลขลักษณะแบบนี้นะครับ
ก็จะช่วยแก้เคล็ดแล้วก็อาจจะพลิกจากร้ายให้กลายเป็นดีได้
โดยเฉพาะยิ่งงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของออนไลน์จะดีมาก

จะเป็นราศีที่ส่งผลดีได้เดินทางไกลเข้ามาอย่างแน่นอนครับ
จะฝากนิดเดียวนะครับอันนี้สำคัญมากคือว่า
อย่าลืมพระที่บ้านครับคือคุณพ่อคุณแม่
คนที่มีความกระตันยูเนี่ยนะครับ
ต่อให้มีปัญหานะครับมีเคราะห์หรือว่ามีทุกข์แค่ไหนเนี่ย
คุณจะผ่านพ้นมันไปได้อย่างแน่นอนครับ
ส่วนเลขมงคลปีหน้าจากหมอช้างเตรียมกระดาษประกาศจดให้ดีๆ
เลขเด็ดมาแน่ก็คือเลขห้าเลขเจ็ดและเลขแปด
เป็นเลขที่มีอิทธิพลมาจากดาวพฤหัส
ดาวศุกร์ ดาวเสาร์และพระราหู
ซึ่งถือเป็นกลุ่มเลขที่ทรงพลัง
สามารถนำไปต่อยอดใช้ได้ในทุกโอกาส

อย่างเบอร์โทรศัพท์หรือทะเบียนบ้าน